ดูเรื่องนี้กันหน่อย มาดูคลิปกันก่อน คือมันเริ่มต้นจากชาวบ้านเขาส่งคลิปมาร้องสื่อ บอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะ เพราะว่ามีอาสาตำรวจเป็นสิบคนเลยนะ บุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ชายคนนึงกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของการมียาเสพติดไว้ในครอบครอง แต่ประเด็นคือตอนที่บุกเข้าไปจับเนี่ยไม่มีหมายค้น ไครับ ม่มีหมายจับเขาก็

ทำไมได้มีได้ มีคนหนึ่ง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

อินนรงค์บอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นพ่อพยายามจะห้ามทางอาสาตำรวจ
เพราะว่าอาสาตำรวจทำรุนแรงเกินไป
ทั้งทุบทั้งตีทั้งซ้อมลูกชายพ่อ

ชายกลุ่มนั้นบอกว่าบัตรขาดคือบัตรหมดอายุอะค่ะ
ตอนนั้นน่ะพ่อนอนอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
อาสาตำรวจเห็นประหลัดอำเภอท่าสารา
มาตรวจค้นบ้านแต่ว่าเข้าทางประตูด้านหลังนะ
แล้วก็พยายามพังประตูห้องนอนของลูกชาย
แล้วเข้าไปปุ๊บจะใส่กุญแจมือลูกชายพ่อปั๊บเลย
ทำร้ายร่างกายด้วยกดลงกับพื้นด้วย
พ่อบอกว่าคือพ่อยอมรับว่าลูกชายมีประวัติ
ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวมาสู้คดี
แต่ยืนยันว่าไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดจริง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

นี่นะคะเราก็ได้ข้อมูลมาจากพ่อของนายเจรศักดิ์ เพื่อนบ้าน
และเราคุยกับทนายความของนายจิรศักดิ์ด้วย
นายโอภาสชวลิต ทนายความบอกว่าพอนายจิรศักดิ์ถูกควบคุมตัวไป
ก็ตรวจปัสสาวะ ปัสสาวะสีม่วงเจ้าตัวยอมรับว่าเสพยา
ซึ่งก็ถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติด แต่ยาเสพติดที่พบที่บ้านนะคะนายจิรศักดิ์บอกว่าไม่ใช่ของเขา ส่วนเรื่องที่บุกเข้าไปจับ ครับ
ไม่มีหมายอะไรทั้งนั้นไปทำร้ายร่างกายนายจิรศักดิ
ทำลายทรัพย์สินที่บ้านของนายจิรศักดิ์
ทนายความบอกว่ามันเกินกว่าเหตุ
ตอนนี้แจ้งความอาสาตำรวจแปดคน
หลัดอำเภอท่าสาราอีกหนึ่งคน
ซึ่งแจ้งความก็คือสี่ข้อหาเลยนะคะ
เรื่องของการบุกรุกเข้าไปในเคหสถานโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายร่างกายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นายจิรศักดิ์หลังจากนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
ไอ้ยาเสพติดที่อยู่ในซองสีน้ำตาลน่ะ
ที่เป็นยาไอซ์สามถุงยาบ้าสิบแปดเมตรน่ะ
ไม่ใช่ของตัวเองเขายืนยันแค่ว่าเขาเสพนะคะ
แต่ยาเสพติดที่เจออยู่ในซองสีน้ำตาลที่บ้านเขาเนี่ย

อยู่ในที่เกิดเหตุประมาณเกือบสามชั่วโมง

แค่จับแค่นี้ถ้ามียาอยู่ตั้งแต่แรก
มันคงจะน่าออกจากพื้นที่แล้วไปดำเนินการกันให้ถูกต้อง
มันมีพยานที่หลายอย่างแต่พี่จะบอกได้ไม่หมดเลยมันมัน
มันอยู่ในสำนวนแล้วมันจะเสียรูปคดี
แต่มีพยานพยานเด็ดขาด
อาสาเขาบอกว่ามาเจอนอกบ้านทางแฟนของน้องจีรศักดิ์

เป็นคนนำมาวางชูซ่องตัวนั้นในมือแล้ว
ตอนจับกลุ่มตัวแฟนนายธีรศักดิ์กับนายศักดิ์มันอยู่ในห้อง
เรื่องนี้เราไปถามทางตำรวจสภ.ท่าศาลามาให้ด้วยค่ะ
รองสารวัตรสอบสวนสพท่าสาราร้อยตำรวจเอกพุทธตานเกลิ่นเพศ
ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อที่จริงนะคะ
คือคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตตามคลิปภาพนี้
ว่าคนที่บุกเข้าไปจับกลุ่มเนี่ย
ใส่เสื้อกั๊กแล้วก็มีข้อความ

แต่เราขออนุญาตให้ข้อมูลตามสิ่งที่ผู้เสียหายเขาร้องมาเท่านั้นก่อนในเบื้องต้นนะคะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ากลุ่มผู้ชายที่เป็นอาสาตำรวจที่บุกเข้าไป

ทางตำรวจสพท่าสาราบอกว่าคือปกติแล้วเนี่ย
การบุกจับหรือการเข้าไปค้นบ้าน
ถ้าเป็นในส่วนของการปรับปรามยาเสพติด
ต้องมีตำรวจตัวจริงที่มีใบอนุญาตเข้าตรวจค้นด้วย
ถ้าไม่มีแล้วมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ก็ไม่มีสิทธิ์กระทำการนอกเหนือหน้าที่นะคะ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็จะตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปดูให้ชัดกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ